ไปรู้จักไฟแดงดิสโก้ คนแถวแถวบขสบุรีรัมย์เขารู้จักกันดี
ทำไมเรียกไฟแดงดิสโก้คุณผู้ชมครับวันดีคืนดีมันจะกระพริบแบบนี้ฮะ
แดงเหลืองเขียว วันดีคือดีมันจะคลิปแดงแดงเขียวเขียวดิสโก้ไหมล่ะ
แต่ดิสโก้แบบนี้ชาวบ้านที่นั่นเขาบอกว่าบันไลสิครับ

ก็ฉันก็เขียวอะ เธอก็เขียวอะ ก็เป็นแบบนี้แหละฮะ นี่แหละครับ
โอ้ยบวกไม่เบรกเลยอะเห็นไหม
วกไม่เบรกเพราะเขียวทั้งคู่ล่ะปุ้ย
ชาวบ้านเขาเอามาโพสต์ไว้บนโลกออนไลน์ครับแล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่า
สี่แยกบขศเทศบาลเมืองบุรีรำนะไฟจราจรมันมีปัญหา
บางครั้งไฟเขียวก็เปลี่ยนเป็นไฟเหลืองแล้วก็กลับมาเป็นไฟเขียวอีกรอบ
บางครั้งมีไฟเขียวตรงกันสองฝั่งนะฮะ
รถที่แล่นมาแต่ละฝั่งก็เขียวทั้งคู่นะฮะ
ก็เป็นแบบอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ
ทีมข่าวไม่นิ่งนอนใจครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้เลย
สอบถามนายทวีชัยอายุสามสิบเจ็ดปีเขาเป็นเจ้าของร้านขายผ้าไหมที่อยู่ตรงแยกเนี้ยแยกบขสเนี่ย
บอกว่าโอ๊ยประจำ คือแล้วส่วนใหญ่ตกลงกันไม่ได้ด้วย
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างบอกว่าก็ฉันเขียวอะ
เออเอากับเขาสินะฮะ
แต่เมื่อไปเปิดกล้องดูครับมันก็เขียวทั้งสองฝั่งจริงนะครับคุณผู้ชม
สุดท้ายตำรวจทำยังไงอะเขียวทั้งสองฝั่ง
ก็ประมาทร่วมแล้วกันนะแล้วก็แยกกันซ่อม
มันจบแบบนี้ครับมันก็ไม่ค่อยเป็นธรรมนะฮะ
คือพี่เจ้าของร้านผ้าไหมเขาบอกแต่ละเดือนจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไม่น้อยกว่าสิบครั้งครับ
อยากให้เทศบาลรีบเข้ามาแก้ปัญหาโดยเร็ว
ถึงแม้ตอนนี้จะมีการปรับไฟนะฮะเป็นไฟเหลืองกระพริบทั้งสี่ด้านแล้ว
เพื่อให้รถเนี่ยชะลอความเร็วนะครับก็ยังเกิดอุบัติเหตุอยู่ดีแล้วอุบัติเหตุหนักซะด้วย
นายมหาชาติเสริมใหม่พี่เขาเป็นช่างไฟอาวุโสเทศบาลเมืองบุรีรำครับเขาไปตรวจสอบแล้ว
เบื้องต้นพบ ว่า ไม่มีใคร ผิดครับ เป็นระบบวงจรไฟมันผิดครับ ถ้ากระแสไฟ มาไม่เรียบ ไฟเกินไฟตกอะไรเนี่ย ค่ะ
วงจรไฟที่ควบคุมสัญญาณไฟเนี่ยมันผิดฮะ อ่า ต่างคนต่างซ่อม
รถก็ต่างคนต่างซ่อมแล้วไฟก็ไม่มีใครผิดนะระบบมันผิด
ก็ต้องซ่อมด้วย ครับก็ต้องติดตั้งมายี่สิบปีแล้วเขาบอกแบบนั้น
แต่ว่าตอนนี้แก้ไขแล้วนะพี่เขาบอกแบบนั้นนะฮะอ่านี่แหละครับ
ไฟแดงดิสโก้ที่บุรีรัมย์ครับ อืม ฮะ แหมทำรถเต้นชนกันเลยนะ ดิสโก้มากไปหน่อย